หลอนยา หลอนยาเสร็จแล้วอ๋อ
ทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ครับคุณผู้ชม

ไปเสร็จปั๊บเนี่ยส่งตัวยะเนี่ยขึ้นรถ

ระหว่างทางยะหนีครับ

ยะมันทุกเม็ดกระโดดลงมาจากรถเจ้าหน้าที่

มีเก้าคนเขาจะส่งไปบำบัดไง

ก็ไปตามกันวุ่นวายเลยครับ
รองประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านดุงครับ
มินเพจบ้านดุงอัปเดตเนี่ยต้องขับรถย้อนกลับไปตามหาตัวนายยะ

นายยะเนี่ยอายุ สามสิบแปด ปีครับ ฉายาคือไอ้ยะมันทุกเม็ด
อันนี้ชาวบ้านเขาเรียกกันนะฮะ เป็นคนบ้านดุงที่อุดรครับ อืม
คือกำลังจะพาไปบำบัดส่งตัวไปที่ถ้ำกระบอกนะ
มีเก้าคนนะครับมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะยะเป็นหนึ่งในเก้า
ตอนแรกเนี่ยพาขึ้นรถแล้วในระหว่างที่แวะเติมน้ำมัน
ปรากฏว่าวินาทีนั้นยะกระโดดลงจากรถแล้วหนีไปดื้อๆเลยครับ
ไปทั้งๆที่ยังใส่กุญแจมืออยู่นะฮะมิ้นคุณผู้ชม

ก็เลยต้องแจ้งตำรวจโรงพักบ้านดุงครับไปช่วยสกัดจับ

ย้อนตามหาแล้วไปเจอว่ายะกลับมาซ่อนที่บ้านของตัวเอง
อยู่ในพื้นที่ตำบลศรีสุโธครับก็ช่วยกันพูดคุย
ตอนแรกยะไม่ยอมท่าเดียวเลยฮะโอ้ยะไม่ยอมไปบำบัดเลยเนี่ย
เห็นไหมสภาพเขาลอยมาเดินเอียง

เนี่ยฮะใส่กุญแจมืออยู่นะครับ
แม่ของยะโทรมาเกลี้ยกล่อม ยะไม่ยอมฮะ อา
ตะโกนบอกว่า แม่รู้จักผมน้อยไป
ผมเนี่ยนะไม่อยากจะไปหรอกผมจะโสตาย

โสตายคือ ยอมตายฮะภาษา อีสาน เออกันแล้ว ข่อยวง ล้อมนี่จะไป อ๋อ
ผมไม่อยากไปเพราะว่ามีเรื่องค้างคาหลายอย่าง
แต่แม่เขาอยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้นไง
ยะยะพยายามเรียกฮะ

แต่ดูเหมือนเขาไม่ได้ยินเหมือนเขาไม่มีสติเลย

ลองดูหน่อยฮะ
เห็นไหมฮะ ผมจะโสตายผมไม่ยอมตายนะแม่
คุยผ่านสปีกเกอร์โฟนโทรศัพท์เนี่ยครับ
ให้ผมไปแม่จะไม่ได้เห็นหน้าผมนะ

ไล่ส่งต้องส่งยะไปบำบัดที่ถ้ำกระบอก

ดูทรงไม่พอพาไปดูบ้านหน่อยครับ

ไปที่บ้านยะครับคุณผู้ชมดูหน้าจอนี้ฮะ

เพราะที่เหลือคือยะลื้อเอาไปขาย
ขโมยเอาไปขายหมดแล้วครับมิ้นคุณผู้ชมฮะ
สาเหตุที่พ่อและแม่ยะต้องส่งไปบำบัดก็เนี่ยครับ
บ้านไม่เป็นบ้านไม่เหลือเขาโครงเดิมแล้ว
มีแค่กำแพงกับเสาที่ยังลื้อไปขายไม่ได้

ตู้เย็นโทรทัศน์เครื่องใช้ไฟฟ้าเอาไปขายหมด
อะไรที่ขายแล้วได้เงินมายะเอาไปขายหมดเพื่อจะไปซื้อยา
ห้องน้ำที่มีตอนนี้เป็นห้องน้ำแบบลมพัด โชย นั่งแล้วลมมันเย็นครับอันผู้ใด มุ่งเนี่ยนี่

เหลือแต่กำแพงและเสาที่ยะยังลื้อออกไปไม่ได้
ญาติเนี่ยพยายามที่จะข่มขู่เอาเงินจากพ่อและแม่
ค่ะ ถ้าไม่ได้ก็ทำร้ายอาละวาดนะครับ
ดูความเป็นยะให้ดีนะที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าไอ้ยะเนี่ยเพราะอะไร

แล้วยะทำร้ายพ่อขู่พ่อขู่แม่
ถึงขนาดที่ว่าแม่ต้องพาพ่อระหกระเหินไปนอนที่ไหนรู้ไหมฮะ ที่ไหนคะ?
ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธนอนในบ้านไม่ได้ต้องไปนอนที่ศาลเจ้าครับ
แล้วหลังยะตามมาเทียวไร้เทียวขื่อจะเอาเงินให้ได้
เลยต้องพาไปอยู่กันที่บ้านญาติที่กาลสินครับ
และตัดสินใจไม่ได้แล้ว เป็นแบบนี้ต้องส่งตัวบำบัดแล้วแหละ
เพื่อนบ้านบอกว่าเสียดาย อนาคตเขา มากเลยฮะเฮ็ดได้เฮ็ดได้เฮ็ดได้ คือเก่าหั่นล่ะ
ยะเป็นคนที่ขยันทำมาหากินนะครับคุณผู้ชม
แต่พอติดยาปั๊บเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
ยะเนี่ย คือเคยมีชีวิตที่ เป็นคนที่ทำงานขยันขันแข็งอะ
แต่พอติดยาปั๊บชีวิตเปลี่ยนทันที
ล่าสุดครับ เพื่อนบ้านก็รู้สึกว่าถ้าไม่บำบัด
ขโมยของในบ้านเหลือแค่นี้แล้วนี่ฮะเห็นไหมกำแพงเหลือแค่นั้นน่ะ ถ้าไม่บำบัดเดี๋ยวจะมาขโมยของเพื่อนบ้านเอาไป ไม่เหลือบ้านแล้วนี่
ขายไหมล่ะ เดี๋ยวจะมาทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือเปล่าอยากให้พาไปบำบัดครับ อืม
กับแม่ยังมีหวังนะครับว่าจะได้ลูกคนเดิมกลับมา

ล่าสุดเพจ บ้านดุงอัปเดตบอกว่า
คนที่ไปรักษาที่ถ้ำกระบอกหลังจากที่ตอนแรกขึ้นรถกันไป
พอแวะปั๊มยะโดดลงไม่ยอมแต่สุดท้ายตามตัวกลับมาได้
แต่ยะเขาก็ยังมีต่อรองนะไม่ไปได้ไหม

ยะยะลื้อยะไม่ได้ซ่อม
ก็ผมเป็นคนทำผมขอซ่อมให้เสร็จฝีมือผม
ยักษ์พยายามต่อรองแต่ไม่ได้ครับขึ้นรถ
รอบนี้อะโอเคยอมกลับขึ้นรถไป
เก้า คนพากันไปปลายทางคือถ้ำกระบอก
ปรากฏว่ามีอีกคนหนึ่งกระโดดหนีหายไปครับ
อยู่ที่ภูเขียวชัยภูมิฮะ

หนึ่งคนที่หายไปกระโดดลงจากรถเนี่ยอยู่ที่ภูเขียวชัยภูมิเนี่ยฮะ
ยังไม่เจอตัวครับแต่เห็นว่าเป็นคนบ้านดุงอุดรธานีเหมือนกัน
ได้ยะกลับคืนมาแต่อีกคนหนึ่งไม่รู้ใคร